ชาชนกว่า สองพัน คนครับได้ร่วมงานบันทึกแผ่นดิน
ที่มูลนิธิสวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรมตินสุรานนท์นะครับ

ติดตามจากคุณวัชรีดวงสายรายงานมาจากจังหวัดสงขราครับ
ที่สวนพลเอกเปรมตินสุรานนท์จังหวัดสงขลา

มีราษฎรทั้งในและนอกพื้นที่กว่า สองพัน คนมาร่วมงานค่ะ
และค่ำคืนนี้จะมีการจุดเทียนแสดงความอาลัย
ประชาชนชาวจังหวัดสงขลาทุกหมู่เหล่ากว่า สองพัน คน
ร่วมพิธีจุดเทียนพร้อมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีอย่างพร้อมเพรียงกัน
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
บริเวณลานหลังหอประวัติหน้ารูปเหมือนพลเอกเปรมตินสุรานนท์
ที่มูลนิธิสวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรมติณสูลานนท์จังหวัดสงขลา

ปราการสิริพานิชชาวอำเภอเมืองสงขลาบอกว่า
รู้สึกปราบปลื้มใจที่ได้ร่วมพิธีจุดเทียน
แสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
และเป็นการถวายความอาลัยครบรอบ ห้าสิบ วัน แห่งการเสด็จสวรรคต
เป็นความโชคดีของคนสงขลาเป็นอย่างมาก

ซึ่งก็คงจะหาชมได้ยาก
จุดสักกี่ครั้งหรือว่ากี่พันครั้ง
ความรู้สึกเดิมก็ยังคงเหมือนเดิมอยู่นะครับ
จะจุดทุกครั้งก็น้ำตาก็ไหลทุกครั้งนะครับ
ก็อยากจะให้มีกิจกรรมอย่างนี้ตลอดทั้งปี

ส่วนช่วงบ่ายที่ผ่านมามีกิจกรรมทำดีเพื่อพ่อ
เครื่องดื่มอาหารให้กับประชาชนที่มาร่วมงาน
และข้าวสารกว่า ห้าพัน กิโลกรัม
จากชาวนาจังหวัดร้อยเอ็ดและสุรินทร์
โดยช่วงวันที่ สองถึงสาม ธันวาคมที่ผ่านมา
ศิลปินจากมหาวิทยาลัยศิลปากร
และศิลปินจากชาวใต้ทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่

ร่วมกันไหว้พระบรมสาธิสลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ชุดใต้ร่มพระบารมีจำนวน แปดสิบ ภาพ
เพื่อนำมาจัดแสดงในงานนี้
นับเป็นการรวมตัวศิลปินครั้งใหญ่ที่สุดของภาคใต้
อมฤตชูสวัสดิ์คณบดีคณะจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์
มหาวิทยาลัยศิลปากรกล่าวว่า
ก่อนจะวาดพระบรมสาธิสลักษณ์
ได้ให้ศิลปินเลือกภาพจากหนังสือ
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นภาพครั้งในหลวงราชการที่เก้า

ไปทรงเยี่ยมราษฎรชาวปากใต้
โดยพระบรมสาธิสลักษณ์ทุกภาพจะเน้นโทนสีทอง
งานครั้งนี้เนี่ยขอให้พิเศษเพื่อที่จะแสดงออกว่า
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยเคยเสด็จประพาสภาคใต้มาตั้งแต่ในอดีต
เพราะฉะนั้นก็อยากให้เรานำภาพเหล่านี้ออกมาปรากฏเป็นภาพเขียน
เรากำหนดไว้ว่า ทั้งหมดเนี่ยนะฮะให้คุมด้วยโทนที่เป็นสีทอง
คือคือทุกภาพเนี่ยจะมีสีทองเป็นหลัก
เพราะว่า คิดเอาไว้เองว่า มันน่าจะเป็น ใช้ทองเนี่ยเป็นสื่อในการพูดถึง แผ่นดินทอง
คือผมกำลังมองว่า สิบสี่ จังหวัดภาคใต้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย มันคือคือแผ่นดินทอง
โดยงานบันทึกแผ่นดินจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สอง ถึง สี่ ธันวาคม
เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า
พร้อมนำเสนอพระราชกรณียกิจที่พระองค์เสด็จเยือนจังหวัดสงขลา
และจังหวัดต่างๆในภาคใต้ค่ะ
โดยช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมานะคะ แม้ว่าในจังหวัดสงขลาจะมีฝนตกลงมาอย่างหนักค่ะ
แต่วันนี้นับว่าเป็นความโชคดีที่ท้องฟ้าเปิดตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ
ทำให้ประชาชนกว่า สองพัน คนได้มาร่วมพิธีตามที่ตั้งใจไว้ค่ะ
วัชรีดวงใสข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดสงขลาค่ะ